ที่ประชาชนสนใจหน่อยนะฮะกรณีการที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปกับแฟนไปแก้ปีชง
เพราะว่าปีนี้ปีเสือใช่ไหมแต่เธอเนี่ยกับแฟนเนี่ยเกิดปีมะเสงนะครับ
กับปีวอกทีนี้ชงฮะก็เลยต้องไปไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือกะจะไปแก้ปีชง
ทีนี้ร้านค้าเขาก็จัดของเส้นไหว้ให้ของเส้นไหว้ตามลิสต์เหล่านี้ล่ะคุณ
แต่ว่ามันดูราคามันก็แพงจังเลย พอบวกลบคูณหารกันไปราคา หกพันแปดร้อย บาทครับ
เรื่องของเรื่องนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาโพสต์ข้อความแล้วก็ข้อมูลรวมถึงใบเสร็จตรงนี้ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
บอกว่า เก้า มกราคมปี หกห้า นะฮะ เธอขอโพสต์เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์หน่อย
สำหรับคนที่จะไปไหว้สารเจ้าพ่อเสือเนื่องจากเธอได้ไปไหว้ขอพรแก้ชงที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ
จริงไปไหว้ทุกปีอยู่แล้วซื้อของร้านประจำที่เคยไปซื้อทุกปี
คือร้านของคุณป้าคนหนึ่งที่อยู่แถวสารเจ้าพ่อเสือเนี่ยนะฮะบอกตรงเลยเลยว่าเราก็ไว้ใจและไม่คิดว่าทางร้านจะทำกับเราแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้โพสต์บอกว่าทีนี้ครับตัวเธอน่ะแล้วก็แฟนเนี่ยชงทั้งคู่เลยชงทั้งสองคนเลย
เราปีวอกแล้วก็แฟนเราเนี่ยแฟนเราเนี่ยปีวอกส่วนเราเนี่ยปีมะเสง
วอกนี่คือชงชง ชงกับปีเสือคุณชงกับปีเสือนะฮะก็เลยต้องใช้เครื่องเส้นไหว้สองชุดนะครับ
พอมาถึงเนี่ยป้าเจ้าของร้านก็บอกว่าเอาเทียนด้วยไหมเทียนก็มีราคาติดไว้นะแต่อย่างอื่นไม่มีราคาติดไว้
พอดูราคาเทียนหกร้อยเก้าสิบบาทเธอก็เลยบอกไม่เอาละกันทีนี้ตัวคุณป้าเจ้าของร้านเครื่องเส้นไหว้เนี่ย
ก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวจัดชุดให้ จัดชุดยังไงบ้าง ลูกค้าก็ถามคุณป้าบอกเข้าไปไหว้ก่อนไปเดี๋ยวเอาตามไปเดี๋ยวเอาตามไป
เหมือนกับให้ไปไหว้ก่อนเลยเงินยังไม่ต้องจ่ายหรอก
ใช่เงินก็ยังไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวแค่มาเคลียร์กันตอนหลังจากไหว้เอาหนูเข้าไปไหว้ก่อนลูกไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็จัดชุดเส้นไหว้เอาไปวางไว้ที่โต๊ะให้เราก็ต้องจุดทูบจุดเทียนจุดอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ
เพราะว่าคนก็เยอะนะฮะเราก็ทำพิธีให้เสร็จซะแต่ทีนี้พอเดินกลับมาหาป้าที่จัดชุดเส้นไหว้ให้
ปรากฏว่าป้าเนี่ยเอาบินมาให้ คุณมีอะไรบ้างล่ะฮะ ชุดหมูไหว้เจ้าพ่อนะฮะ
คูณสอง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ผลไม้อีก แปดร้อย บาท ชุดไหว้เทพเจ้าสี่องค์ พันสองร้อย
ชุดกระดาษไหว้ขอพรพันสององค์เสือทองบริวารอีกสี่ก็พันห้าร้อยหกสิบ
วัตถุมงคลสี่ชุดหกร้อยบาทรวมทั้งสิ้น หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทตกใจหมดเลย
มันแพงจัง เธอกับแฟนตกใจมากเลยช็อกเลยเธอบอกแบบนี้
บอกตรงค่ะช็อกอย่างนี้กอไก่เยอะเลยบินออกมา หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะฮะ
นี่ค่าอะไรบ้างครับป้าเธอก็ถามไปแบบนี้ปีชงเนี่ยต้องจ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหสงสัยเราโดนซะแล้ว ชงตั้งแต่ตอนมาเลย เออนะครับ ใช่
ทีนี้ยังแถมเครื่องรางให้เราอีกหนูก็ถามว่าเอาเครื่องรางมาทำไมคะ
หนูไม่อยากได้นะฮะหนูไม่อยากได้เลยป้าก็บอกเอาไปห้อยที่บ้าน
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอามาโพสต์เตือนภัยกันไว้บอกว่าถ้าจะมาไหว้เนี่ย
ขอให้ถามรายละเอียดชุดไหว้และราคาก่อนอันดับแรกเลย ห้ามไหว้ก่อนจ่ายเงินเด็ดขาดนะครับ ค่ะ
งั้นจะเจออะไรแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งใครที่มีเวลาแนะนำว่าสามารถเตรียมดอกไม้ของสดขนม
ถาดใส่ของมาเองแล้วค่อยมาซื้อทูบเทียนด้านในศาลได้เลย
เพราะเธอเจ็บใจอีกอย่างหนึ่งพอเดินเข้าไปในศาลนะมีป้ายเตือน
ก็ป้ายเตือนเขาเขียนเอาไว้ว่าระวังร้านขายของไหว้ปีชงที่ให้มาไหว้ก่อนแล้วจ่ายตังค์ทีหลัง
ให้ตรวจสอบราคาก่อนมาไหว้ตอนนั้นเธอเห็นป้ายสะดุ้งนิดนึงเฮ้ยก็เรานี่หว่า
ก็เราเนี่ยเพิ่งสั่งป้าข้างนอกไป
ทำยังไงดีอะเอาไหนมาแล้วเข้ามาถึงข้างในแล้วก็ต้องไหว้ก่อนไง
เออนะครับเรื่องนี้นะฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่คนในโลกโซเชียลสนใจมากเลยนะฮะ
ว่าเวลาไปไหว้ที่สารเจ้าพ่อเสือต้องเสียเงินค่าเส้นไหว้แพงขนาดนี้เลยเหรอ

วันนี้ทีมข่าวของเรานะไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือและไปพูดคุยกับร้านที่ขายของแก้ปีชง
ตามที่ผู้หญิงคนนี้โพสต์ไว้ก็คือร้านของคุณป้าภัย
เจ้าของร้านนำชุดไหว้แก้ปีชงมาให้ทีมข่าวของเราดู
เป็นชุดปกติครับที่ทางร้านมีขายอยู่แล้ว
ขนาดราคานะชุดเล็ก สามสิบ บาทเองคุณ
ชุดกลางเก้าสิบบาท แล้วก็ชุดใหญ่สามร้อยเก้าสิบบาท
ก็ไม่ได้มีชุดไหนมันแพงถึงขั้นขนาดที่เจอเนี่ยค่ะ
ส่วนชุดเครื่องเส้นไหว้ที่ตัวผู้หญิงที่เอามาโพสต์เนี่ย
เป็นชุดนี้ครับ ชุดที่ทางร้านบอกว่าได้จัดให้ตามที่ลูกค้าบอก
ชุดใหญ่แบบนี้เลย จัดเต็มแบบนี้เหรอ?
ใช่ฮะแล้วก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเรากำลังสำรวจตรวจสอบ
ร้านค้าของเส้นไหว้หน้าศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ย
ปรากฏว่ามีนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษกรมการค้าภายใน
คือนางนพัสนันบุญยรัตภัณฑ์นะฮะพร้อมด้วยทางด้าน
ภูมิกับการสนสำราญราชซึ่งเป็นภูมิกับการที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้
ใช่ พันตำรวจเอกทศพรอำไพพิพัฒน์กุลเนี่ย เนี่ย
จริงเนี่ยท่านภูมิกับรู้เรื่องนี้แล้วนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะต้องเอาผิดทางป้าเจ้าของร้านได้หรือเปล่า

แล้วก็มาถามถามเกี่ยวกับการติดป้ายราคาสินค้าที่ขาย
ทีนี้ทางเจ้าของร้านบอกยังไงล่ะ
บอกว่าก็ไม่ได้มีการแสดงป้ายราคานี้

ใช่ค่ะแล้วก็ราคาของของที่ขายในป้ายเนี่ย
เป็นราคาของเมื่อห้าปีที่แล้ว
คุณตำรวจป้ายังไม่ได้อัปเดตราคาเลย

ก็ผิดใช่ไหม พรบคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ก็ผิดค่ะ
คือป้าผิดเนี่ยจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

จะถูกปรับเพิ่มเติมนอกจากตำรวจอีกนะคะ
ก็จะถูกปรับอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ใช่เพราะว่าทางภูมิกับสนสำราญราชนะฮะ
ก็ยอมรับนะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้ว
ซึ่งที่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือจะมีตำรวจสนสำราญราช
ดูแลอยู่เป็นประจำตั้งแต่สารเปิดจนปิด
ฉะนั้นหากมีเหตุอะไรสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
แล้วก็ในส่วนของพรบคุ้มครองผู้บริโภค
ก็ถือว่าเป็นคดีช่อกงประชาชนได้เลย
วันนี้ภูมิกับก็เลยมาพร้อมกับทางกระทรวงพาณิชย์เข้ามาดูนะครับ

ที่ป้าภัยเจ้าของร้านเขาก็เปิดใจเหมือนกัน
บอกว่าหนูเอ้ยป้าก็รู้สึกไม่สบายใจนะ
ที่ขายของไหว้แล้วเกิดปัญหาแบบนี้

ว่าชุดของไหว้ที่จัดให้มีอะไรบ้าง
และเมื่อวานได้โอนเงินคืนให้กับผู้เสียหาย
เขาเต็มจำนวนไปแล้ว หกพันแปดร้อยสามสิบ บาท
โอนคืนไปแล้วเหรอ โอนคืนเลยป้าบอกแบบนี้นะ

ของน้องเขาคือเป็นคอมโบ้เลยไหมหรือพิเศษ

ค่ะ ใช่ กลาง แต่ถ้าเกิดชุดใหญ่เนี่ยคือต้องราคาเท่าไหร่คะป้าต่อคน อ๋อ

ใช่ใช่ หกร้อยเก้า เท่าไหร่คะ
หกร้อยเก้าสิบแต่มันรวมอย่างอื่นด้วย

พอสังคมมันมันตั้งคำถามกับป้าแบบนี้ ป้า

เขาบอกให้ป้าจัดป้าก็จัดสิคะ

แล้วเวลาคิดเงินมามีปัญหา

เวลาอยู่หน้าร้านอีกอย่างหนึ่ง
เวลาจะจ่ายเงินอีกอย่างหนึ่ง

เพราะว่าเขาไม่เต็มใจไหว้

สลิปก็ยังอยู่นะคะ

ว่ามันมีเครื่องเส้นไหว้มากแค่ไหนนะครับ

ร้านข้างป้าภัยคือร้านป้าปู
ทีมข่าวก็ไปคุยกับป้าปูเหมือนกันป้าปู

ป้าปูนะให้สัมภาษณ์แล้วก็น้ำตาคลอเลยแหละ ก็โดนโจมตีอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ใช่แล้ว ทุกคนแม่ค้าตรงนี้เดือดร้อนนะลูกนะ เขาก็หาแม่ค้าตรงนี้ขายแพง เนี่ย

ทีนี้เราก็ไปถามคนที่เขาโพสต์ด้วยนะ
บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้

อันนี้คืออะไรนี่คือสิ่งที่
สารเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า

เขาโพสต์รายละเอียดไว้เขียนเอาไว้แบบนี้
ชุดปัดตัวสะดอกเคราะห์ของสารเจ้าพ่อเสือ

ก็รายละเอียดอะไรต่างแบบนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ดังนั้นใครที่จะเข้ามาทำบุญ

เจ้าหน้าที่ศาลใส่เสื้อสารเจ้าพ่อเสือ
เสาชิงช้าสีเหลืองและสีขาว
ทุกท่านสามารถสอบถามทั้งเรื่องของราคา
เรื่องของของไหว้เรื่องของวิธีการแก้ชงอะไรได้

รวมถึงมีตำรวจมาคอยดูแลด้วยนะคะ
แล้วก็สนสำราญราชเขาก็มาทำป้าย

แต่ทีนี้กรณีของป้าภัยก็คงต้องโดนตักโดนเตือน
เรื่องของการขึ้นป้ายราคาสินค้าแหละ